ตรวจเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาทบทวน คือต้องมีพยานสนับสนุนได้ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตช่วงไหน
เพราะว่าถ้าเสียชีวิตเนี่ย สิบห้านาฬิกาเนี่ย พี่น้องสื่อทุกคนทราบว่าเขาอยู่บางบัวทอง สิบเจ็ด
นาฬิกาเขาขึ้นรถออกจากบางบัวทอง สิบเจ็ดถึงสิบแปดเขาอยู่ระหว่างทาง สิบแปดถึงสิบเก้า
เขาอยู่ในห้อง นี่แหละเป็นเรื่องที่เราพิจารณาในช่วงนี้
ที่สืบกันมาก็ดูดีแล้วนะ
ที่สังคมช่วยกันดูผมว่าโอเคมีเรื่องการจับดูเรื่องนาฬิกาเรื่องเวลา
แต่ละตอนแต่ละตอนก็เป็นการช่วยงานการสอบสวนได้ดีทีเดียว
แต่ทั้งหมดทั้งหลายก็อยู่สาเหตุการตาย
ถ้าการตายเวลาของการตายและสาเหตุการตายเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนเวลา

อย่ารีบ การทำสำนวนการสอบสวนอย่ารีบร้อน
เพราะทุกครั้งที่รีบร้อนเนี่ยเรามักจะได้แพ้ และไม่ได้ความจริงที่ครบถ้วน
ถ้าเร็วเกินไปนะเราจะเจอแพ้บ่อย
ช้าเกินไปพยานหลักฐานก็สูญหาย

ขอย้อนไปเมื่อค่ำวานนี้นะคะ
ในประเด็นเนี่ยเมื่อวานนี้มีอยู่สองอันที่สำคัญมาก

แล้วก็ผัวพันไปถึงนาฬิกาจับชีพจรลาลาเบล
นะคะแล้วก็เทียบเคียงกับเวลา
แต่ละจุดที่เห็นมีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
อันนั้นคือประเด็นใหญ่ของเมื่อวานนะคะ
แต่วันนี้สิ่งที่อยู่ในที่จับตาที่สุดของวันนี้ก็คือเวลาการตาย
ทุกคนก็พุ่งไปว่าตกลงแล้วชีพจรลาลาเบลเนี่ยจากนาฬิกาของลาลาเบลเองเนี่ย
ตกลงแล้วเนี่ยหยุดเต้นตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ตามข่าวก็บอกประมาณห้าโมง
แต่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะทางตำรวจก็พยายามจะอธิบาย
บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หมอให้มาสามารถจะบอกอะไรได้บ้าง
ระยะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงที่ว่านี้ก็เรียงลำดับมา
แต่ก็ยังไม่ได้ระบุว่าตกลงแล้วสามารถชี้ได้อย่างชัดเจนเป๊ะเลยหรือไม่

ทีนี้ค่ะวันนี้ก็เลยอยู่กันที่เรื่องนาฬิกากับเวลาการตาย

แต่ทีนี้ในช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมา
สิ่งที่คู่กันไปแล้วก็เป็นที่จับตาที่สุดในช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมาคือ
มีข่าวมาตลอดทั้งวัน
ว่าสามารถจะสรุปได้แล้วไปขอสารออกหมายจับได้แล้วอ่า
ขอหมายสารออกจับใครบ้างด้วยกี่ข้อหา
คือมันก็ไล่เรียงมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
จนกระทั่งช่วงก่อนเข้ารายการเนี่ย

ซึ่งเฝ้าอยู่ที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีนี้

นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาน

หรือแม้กระทั่งที่สอนอซึ่งทำคดีคือสอนอบุคโลนะคะ

ซึ่งมันก็เป็นข่าวที่คุณผู้ชมอาจจะได้ทราบแล้วก็คือว่า
ได้ยินข่าวมาว่ามีการขอออกหมายจับ

ข้อกล่าวหาที่ส่งไปมีสี่ข้อหามีคนโดนอยู่หนึ่ง
แต่ไม่มีใครยืนยันอะไรกับเราทั้งสิ้นนะคะ
เพียงแต่ว่าบอกแค่ว่าให้รอตำรวจพูดทีเดียวให้แถลงทีเดียว
แล้วตอนเมื่อกี้ก็ข่าวก็เข้ามาอีก
ก็บอกว่าขอไปแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าสารอนุมัติไหม
หรือถ้าสารจะอนุมัติจะอนุมัติครบทุกข้อหาที่ส่งไปสี่หรือเปล่า

แล้วก็มีไปถึงคนที่อยู่ในสนามข่าว
ก็บอกมาบอกว่าสมมุติถ้าได้หมายจับออกมาจริงก็ยังไม่จับคืนนี้หรอก
เฝ้าดูอยู่เพราะว่าตอนนี้ข่าวมีแล้วนะคะ
ว่าไปเฝ้าดูน้ำอุ่นอยู่ที่คอนโด
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำอุ่นหรือเปล่า
แล้วถ้าจับอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้า
อันนี้ข่าวล้วนค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าจะใกล้เคียงกับความจริงหรือไม่อีกไม่กี่ชั่วโมง
เพราะก็ถามนักข่าวในสนามเขารู้มากกว่าดิฉันกันเยอะนะคะ
บอกว่าถ้าจับไม่น่าจับคืนนี้น่าจะเป็นเช้าถึงจะจับ
แต่มีสองท่านที่รู้มากกว่าดิฉันในรายการ
ทั้งมุมของวงการที่เกิดเรื่องราวนี้ขึ้น

เพราะว่าเขาก็ต้องหาข้อมูลในการพูดคุยกันนะคะ
ท่านแรกไม่ได้เจอนานแต่ข้อมูลออกมาเพียบเลยค่ะ

ทนายเจมส์ค่ะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือต้องไล่เรียงประเด็นเพราะข่าวมันอุตลุดวุ่นวาย

แต่น่าจะใกล้เคียงของจริงเพราะมันมาแนวนี้หมดช่วงค่ำ
ถ้าคุณถามผมนะเท่าที่ฟังคุณจอมขวัญพูดเมื่อกี้เนี่ยนะ
น้ำอุ่นแน่ไม่ใช่น้ำร้อน

มันแน่นอนแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะพูดไปก่อน
ซึ่งโดยปกติแล้วสารก็ใช้เวลาพิจารณา
แต่คุณรู้ไหมว่า
คุณดูสิครับคุณดูหน้าตาของน้องลาลาเบล
หน้าตาสะสวยอายุก็น้อย
ถูกลากอีลู่ถูอีกังเดินขึ้นเดินลง
ในลักษณะนี้เนี่ยผู้คนเขาสงสาร
แต่คุณจอมขวัญต้องเข้าใจจริงว่าเหตุการณ์เรื่องนี้
ผมเชื่อว่าลายอื่นก็มี
หรือว่าที่คุณชุวิตได้รู้ข้อมูลมาจริง

อาจจะมีอย่างนี้ให้เห็นอีกก็ได้
คือมันเป็นเส้นบางที่แบ่งอยู่ในเรื่องนี้
ไป บอกไม่ทำชงเหล้ากินเป็นเพื่อนอย่างเดียว อีกนิดนึง กินหน่อยหน้า ถ้ากินนะเดี๋ยวให้เงินเลยเนี่ยห้าร้อยพันสองพันกินหน่อยนะพอกินไปกินไปกินไปหลายๆแก้วเนี่ยมันก็เมา อืม อ่า
พอเมาเนี่ยเรื่องมันจะขยายไปมากกว่านั้น

ซึ่งคนที่ตั้งใจจะทำงานจริง
ต้องจอมขวัญกับทนายเจมส์ต้อง

แต่นี่เป็นการแข่งขันที่มีสูงขึ้น
ธุรกิจออนไลน์ที่ขยายใหญ่โตขึ้น
มีการส่งหน้าตามีการส่งว่าไม่ศักดิ
ไม่เอานู่นไม่เอานี่แล้วก็ส่งราคา
ทีนี้ถ้าถามอย่างนี้เวลาคงไม่ยาวมึง

เดี๋ยวคือจะบอกว่าข้อมูลเพียบแต่เดี๋ยวจะบอกว่าคือเล่มแดงนี่คืออะไรก่อนค่ะเล่มแดงบนโต๊ะนี่อะไรก่อนคะ
เล่มนี้เพราะว่าในฐานะที่ผมเป็นผชช ผู้เชี่ยวชาญ
อืม นะไม่ใช่ผบชนนะค่ะ
อันนี้เป็นภาคนิพลที่สมัยผมเรียนปริญญาโท
คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขียนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเพศพาณิชย์ในประเทศไทย
แต่ขออภัยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ

ไม่ได้เกี่ยวกับคดี แต่ถ้าคุณถามอย่างเงี้ย อ่า

ว่าไอ้ธุรกิจนี้มีความสัมพันธ์ยังไง
ก็คุณเรื่องเล่าเรื่องยาเรื่องอะไรผสมปนเปกันหมด

เดี๋ยวขอว่ายาวมาที่ทนายเจมส์

ไม่ได้เลือกเวลาเลือกความพร้อมมากกว่า อ่า
คือเขาต้องดูเวลาสถานที่นะครับการจับกลุ่มเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์นะว่า
เป้าหมายเนี่ยนิ่งไหมสองเป้าหมายมีอาวุธหรือเปล่า
ถ้ามีอาวุธแล้วต้องการจะหนีเขาต้องมียุทธวิธีในการบล็อกเหยื่อ บล็อกเป้าหมาย
ไม่ให้หนีนะครับแล้วก็ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่รอบข้าง
คุณชูวิทย์บอกคิดว่าไม่น่าจะเป็นคนอื่นน่าจะเป็นผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นแหละอาจจะ

ส่วนตัวผมนะ คนที่อยู่ใกล้ชิดกับศพมากที่สุด
คนนี้ น่าจะ น่าจะน่าจะเป็นเป้าหมายของตำรวจเขานะ ครับ อ่า
สาเหตุเพราะว่า มันใกล้เคียงกันหลาย ๆ ข้อหา
อย่างเช่นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอย่างเงี้ย
ประมาทตรงไหนอะเอ้าประมาทตรงเห็นสิ่งผิดปกติแล้วคุณไม่พาไปหาหมอ

น้ำอุ่นเป็นคนอุ้มน้องออกจากบ้าน

อันนี้ชัดสุดนะครับ เพราะว่าอะไร
ต่อให้เขาไร้สติ คุณก็มีสิทธิ์อุ้มชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาไปที่อื่น

นะครับ อันนี้สองข้อหาเนี่ยที่ชัดเจนที่สุด
ส่วนข้อหาอื่นคือเขาไม่รู้ว่าเป็นศพ
ทีนี้ค่ะที่คืออันนี้ต้องขออภัยขออนุญาตครอบครัวของ คุณน้ำอุ่นไว้ก่อนนะคะ
คือข่าวมันมาแบบนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวตื่นเต้นตกใจยังไม่เป็นทางการ
คือข่าวมันมาแบบนี้แต่จะเป็นอย่างนี้หรือไม่
ก็อย่างที่ตำรวจบอกตำรวจคือขอให้ตำรวจเป็นคนพูด

ทีนี้ทนายเจมส์ค่ะอย่างที่คุณชุวิตบอกคืออันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
คือเคยได้ยินคดีมีคดีทั้งเป็นคดีและไม่เป็นคดีอยู่แล้วใช่ไหม

ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของ ที่เกิดขึ้นมีไหม
ในสังคมไทยคือผมไม่ได้บอกให้โลกสวยนะ
เรายึดความเป็นจริงมันมีครับ เพียงแต่ไม่ได้เป็นข่าว อืม

ก็ผู้เสียหายเขาไม่กล้าเปิดเผยตัว
อ้าวสาเหตุอะไรถึงไม่กล้าเปิดเผยตัวอายครับ
บางคนมีการมีงานแต่แอบทำเป็นแบบเขาเรียกอะไร sideline ครับ อืม
แอบทำงาน บางคนมีครอบครัว อืม

ใช่บางคนมีอยู่ในสังคมระดับสูงแต่แอบทำ
ก็มีเรื่องราวพวกนี้จึงเกิดขึ้นเป็นเหยื่อของพวกแก๊งพวกนี้เลย
คือจริงแล้วตอนที่มีข่าวลาลาเบลเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ในพื้นที่สภบางบัวทองที่นนท์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็มีอีลุงตุงนาง
เพราะว่าก็มีข้อกล่าวหาว่าถูกกระทำในบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ถูกอย่างนั้นถูกอย่างนี้เดี๋ยวว่ากันนะคะว่าตกลงเจ้าของบ้านเจ้าของงาน
เขาจะแจ้งความกลับไหมเอาคืนไหมหรือนะคะหรือว่าคนที่บอกว่าตัวเองเสียหายเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะถูกทำร้ายหรือว่าถูกชำเลาถูกมอมใดก็แล้วแต่
อันนี้อยู่ที่อีกสพหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้เอาเข้ามารวมนะคะ
คุณชูวิทย์เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอา ข้อมูล เลยอยากรู้แล้ว อืม เอา เอา ว่ายังไง อ่าโอ

อยากจะย้ายข้อมูลจากผมนะ เอารายการนี้ฉันไปก่อนเลยค่ะ
ที่จะบอกเด็กที่จะไปงานว่าเออถ้าเป็นธรรมดาก็ยังอาจจะเป็นลาลาเบลนะ

ชงเหล้าลูกค้าเนี่ยนั่งไปงานหน่อยเดียวปาร์ตี้สองสามชั่วโมง
แรงก็หมายความว่ามันงานแรงนะ
สิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นพัฒนาการ
ได้ค่ะวางข้างบนได้เลย มันเป็นพัฒนาการ

บางคนก็อาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องลับอะไร
เพราะมันมากับความทันสมัยของโทรศัพท์มือถือ
ส่งหน้าตาส่งชื่อนะฮะ
ซึ่งเป็นชื่อจัดตั้งอะไรต่าง
พร้อมกันนั้นใช้ไลน์เป็นการสื่อสารผ่านเอเย่น
เช่น เอ็นเสานี้เลส สามพัน หัก หนึ่งพัน
เวลา หนึ่งถึงสี่ ทุ่มขอสวยหุ่นดีขาว
หักพันหนึ่งค่าเอเจน
งานชั่วโมงหนึ่งนะอ๋อเป็นนักศึกษานะขอผิวขาว
หุ่นดีไม่สักทำนมได้แต่ต้องนิ่ม
สถานที่อะไรต่างเหล่านี้
อันนี้มีตัวเอามาจากตัวอย่างจริงหรือ หรือลองเขียนเอง ตัวอย่างจริงครับ
ไม่เลยครับตัวอย่างจริงทีนี้ต้องไล่ดูครับพัฒนาการ
ผมขออนุญาตเรียกว่าธุรกิจเพศพาณิชย์นะครับ
คือเดี๋ยวตัวเล่มแดงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณที่คุณชูวิทย์ทำ
เนี่ยนะคะคือมันตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
แต่อันนี้เอาข้อมูลล่าสุด ที่ อ่า อันนี้ปี ห้าหนึ่ง นะฮะ
แต่ธุรกิจคุณจอมขวัญทนายเจมส์ครับ
เหมือนกันทุกธุรกิจคือมันมีพัฒนาการ
วันนี้คุณจอมขวัญหรือท่านผู้ชมทางบ้านทางไทยรัฐเนี่ย
หรือว่าสั่งแกรปให้เขามาส่งนะ อุ้ยรถติดไม่อยากไป
ธุรกิจเพศพาณิชย์เช่นกันครับทุกวันนี้ไม่ต้องไปแล้ว
อาบอบนวดไปยืนเลือกหรือไปค็อกเทลแล้ว
แต่ก่อนเขาเรียกพาร์ทเนอร์
ถ้าผมเรียกผู้หญิงคนไหนว่า partner ในสมัยก่อนนี่โกรธตาย
รุ่นคุณสองคนคงอาจจะไม่ทัน
สมัยผมนั้นไปที่ไนท์คลับ partner คือคู่เต้นรำนั่งกินเหล้าเป็นเพื่อน
เช่นกันครับ บอกว่า บอกว่าไม่ไม่ไม่ ยุ่งนะไม่ไปข้างนอกนะ ของพวกนี้เนี่ยมันไม่มีใครเห็นหรอกครับก็ เคยมีอยู่แล้วอืม ค่ะ ค่ะ
พัฒนาการต่อมาเป็นอาบอบนวดเป็นไซด์ไลน์เป็นค็อกเทลเล้า
และในปัจจุบันเนี่ยใช้ไลน์ในการจัดหา
มีเอเย่นมีพริตตี้อันนี้พริตตี้วงเล็บเก๊ให้ด้วยนะ
พิตตี้เอ็นอัพอะไรที่เมื่อกี้ผมอธิบาย
ถามว่าประมาณการของเรื่องธุรกิจแบบนี้
ดูอันนี้ครับออนไลน์อันนี้เยอะสุดเยอะสุด
อันอื่นเริ่มเล็กลงน้อยลงบาร์เกย์โรงแรมบังกะโลผับอาบอบนวดเตะเตรนี่น้อยเลย
บาเบียก็อาจจะมีคาราโอเกะก็มีแต่ว่ารายได้หลักอยู่ตรงนี้
ซึ่งตรงนี้ปีหน้าก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
สัดส่วนใหญ่สุดในธุรกิจ ในธุรกิจลักษณะนี้ คือออนไลน์

ตัวเลขเป็นตัวเลขอัปเดต คุณจอมขวัญจะเชื่อผมหรือจะเชื่อใคร
เพราะว่าเรื่องนี้ผมทำกระทั่งภาคนิพนธ์นี่อาจารย์ที่ปรึกษานี่ต้องมาสัมภาษณ์ผมนะ
เพราะผมรู้ดีกว่าอาจารย์อีกนะแต่ว่าตัวเลขคุณถามว่าจริงไม่จริง
เอาละมันไม่มีหลักฐานแต่ข้อมูลที่ผมรวบรวมมาก็ใกล้เคียง ครับ อ่า
ทีนี้ถ้าคุณถามในกรณีลาลาเบลเนี่ย
กำลังจะถามกำลังจะถามว่าคือคุณชูวิทย์ตอนที่ตามข่าวแรก
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนที่ข่าวออกมาทรงแรกเนี่ยทุกคนก็ห่วงว่าลาลาเบลเนี่ยจะไม่รู้ตัว
มอมถูกกระทำแต่ว่าณตอนนี้ข้อมูลในการมัดอย่างเป็นทางการ
ยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเหมือนที่คิดตอนแรกที่เป็นข่าว อืมเป็นเป็นเป็นข่าวก็คือไม่รู้ตัว
การผมนะเท่าที่ผมมองนะ อันนี้ ถือโอกาส
เพราะถ้ารู้ตัวว่าตายเนี่ยคนที่ไหนมันจะเอาเข้าบ้านตัวเอง
ผมถามง่ายอย่างนี้ถ้ารู้ตัวว่าตายใครจะลากเข้าบ้านตัวเอง

คุณชุวิตกำลังจะบอกว่าก็ไม่คิดว่าผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นรู้ว่าลาลาเบลไม่อยู่แล้วเหรอคะ
ใช่แต่แรกก็ไม่รู้แน่นอนถ้ารู้ไม่เอาเข้าบ้าน
แล้วอาจจะเคยทำอย่างนี้คนเมาก็พาขึ้นมา
แต่ตอนหลังเฮ้ยสงสัยจะตายแล้วเนี่ยเลยพาลงมาอีกที
คือเอาเดี๋ยวนะจังหวะตอนพาลงคิดว่าเขารู้ไหม
รู้ ตอนลงมารู้เริ่มรู้แล้ว

กำลังจะถามว่าแต่ผู้ชายซึ่งซึ่งก็ดื่ม

คือคนไม่ค่อยเชื่อ ว่าจะดูไม่ ออก อะ ดูไม่ออกว่าตายใช่ไหม
แต่ทีนี้ประเด็นคือการลากลงมา

อาจจะเห็นรอปภเพื่อนบ้านในคอนโดเดียวกัน
แล้วรู้ไหม ถ้าถ้าตายแล้วจะกล้าทำแบบนี้ไหม
ซึ่งเดี๋ยวนะคะคุณชูวิทย์ขอพักสักครู่

เพราะว่าขาขึ้นเดี๋ยวนะออกจากบ้านก่อน

มาถึงสภาพพาขึ้นคอนโด
รู้ไม่รู้สังเกตเห็นไม่เห็น

คือในชั่วโมงที่พาลงมา

เวลาอยู่ช่วงสองช่วงนี่แหละ

คือตกลงห้าโมงเย็นหรือว่าประมาณทุ่มหนึ่ง

ตั้งแต่เมื่อไหร่ทีนี้ตัวเลขมันอยู่ใน

มาอีกทีนะคะและยังไม่ได้บอกว่าจุด
ที่เสียชีวิตที่บอกได้อย่างเป็นทางการคือตรงไหน

แต่ในแง่ของสมมุติถ้าต้องไปสู้คดีจริง
คือนะตอนนี้เราคาดว่าคนที่อย่างน้อยจะโดนคนแรก ครับ

แต่ประเด็นคือว่า มันมันอาจจะต้องไปสู้คดีกันว่ารู้ไม่รู้
เพราะมันมีผลต่อการตั้งข้อเก่าหาและข้อ เก่าหาที่จะโดนใช่ไหมคะ ถูกครับ

คือจังหวะตอนออกจากบ้านสภาพเบลไม่ไหวแล้วนะ

ตอนพาขึ้นคอนโดซึ่งชัดมากเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะ
ซึ่งชัดมากเอ๊ะมันดูไม่ออกเลยเหรอว่าไหวไม่ไหว
รวมถึงลักษณะที่คุยกับเพื่อนในแชทด้วยนะคะ
ว่าน้องผู้หญิงมีอาการแบบไหนแล้วก็หายไปหลายชั่วโมง
จนกระทั่งจังหวะพาลงมาแล้วนอนที่โซฟาเอาทนายเจมส์ก่อน

ในการพิสูจน์ว่าเขาจะรู้เห็นหรือไม่รู้เห็นรู้หรือไม่รู้กันแน่
รู้หรือไม่รู้อะไร ว่าตายเหรอหรือไงใช่

คือถ้ารู้ว่าตายเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะไปรู้ตอนที่อยู่ในคอนโดแล้วล่ะ
ตอนที่เริ่มโทรหาเพื่อนของคนอื่น
โทรหาเพื่อนน้องเบลให้มารับอย่างนี้ป่ะ

สาเหตุที่เริ่มผิดปกติเพราะว่าเขาเนี่ยพยายามถ่ายคลิป

อันนั้นในระหว่างที่ก่อนที่เขาจะติดต่อทางนู้นนะ

แต่ปรากฏว่าโทรศัพท์ของน้องเบลเนี่ยมันเป็นสายชาร์จ อ่า
มันจะสายชาร์จ ก็หาสายชาร์จไม่ได้อีก
ไม่ได้ใช่ เขาก็เลยติดต่อไปที่ อ่า
รู้สึกว่าจะมีกลุ่มของพริตตี้เนี่ย ที่ของ อ่า

ลุมเข้าไปแบบว่าเหมือนกับเข้าไปทักในไลน์
เอาเพื่อนฉันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า

ตอบกลุ่มนี้มามั้งถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่คือเขาจะรายงานเพื่อนในกลุ่มเขาตลอดนะคะ

แต่เราไม่รู้ว่าตำรวจมีแชทมากกว่านี้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม

ครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย

ใครจะเอาศพขึ้นไปบนห้องอะพี่

แต่ทีนี้การไปอยู่ด้วยหลายชั่วโมงครับ

คือไปอยู่ด้วยหลายชั่วโมงแล้วก็

มันเริ่มผิดปกติแล้ว อ่าแ

อันนี้เริ่มรู้แล้วนะครับพอเริ่มรู้แล้วเนี่ยมัน
มันมีข้อหาที่มันเกี่ยวข้องอยู่แค่ข้อหาเดียว

แต่นี่ไม่ใช่มันเอาลงมาแล้วก็มาลงส่งญาติเขา

ยังถกเถียงกันอยู่เนี่ยว่าเป็นงดเว้น

มีความผิดปกติของผู้หญิงคนนี้ไหม

เมาปกติกับเมาผิดปกติ
มีน้ำลายฟูมปากปลุกไม่ตื่น

คนโดยลักษณะวิญญูชน

เรียกไม่ปลุกไม่ตื่นว่าให้หายใจโรยๆอย่างนี้

ผมบอกเลยว่าน่าจะมีคนที่

เพราะฉะนั้นเวลาการตายถึงสำคัญ ถูก

คือสมมุติเราสมมุติเราเราลองให้ผ่าน

ออกจากบ้านงาน ใน รถ อ่าพอออกจากบ้าน งาน

จนกระทั่งในจังหวะที่ไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนนะคะ

พยายามถามเพื่อนติดต่อ

เอาช็อตที่จนกระทั่งพาน้องเบลลงมา

คืออาจมองได้ว่าน้ำอุ่นไม่รู้

อาจมองได้อย่างนี้แต่ไม่ได้แปลว่าพ้นผิดทุกข้อหา
ใช่แล้วก็ การกระทำทุกอันเนี่ย อ่า

อย่างเช่นในส่วนของการที่เขาตกอยู่ภาย
แล้วผิดปกติเนี่ยแล้วไม่ได้ให้การช่วยเหลือ
หรือว่าแบบเอ้ยถ้าคือประมาทนะเรื่อง

จะต้องเรียกรถพยาบาลนะครับซึ่งตรงนี้แหละที่ถ้าวิญญูชน
สังเกตดูดีนะครับใช้ วิจารณญาณดูดี
นะครับก็จะรู้ว่าอันเนี้ย ผิดปกติแล้วอาการหนักแล้วต้องเรียกโรงพยาบาล

เอาเขาหมดสติถูกไหม
หรืออาจจะเสียชีวิตก็ได้อะเสียชีวิต

ก็ไม่มีสิทธิ์เอาร่างของเขานะออกมาจากบ้าน

เขาออกมาจากบ้านอะ อ่าโอ้โหนี่มันยิบย่อยมาก
เลยนะ คุณคุณคุณจอมขวัญเอาตรงๆไหม เอาตรงๆเลยดีกว่า ยังไงคะ

ผมก็บอกว่ามันจะต้องสู้ว่ามันไม่ใช่วินยูชน
ผมจะไปรู้ได้ไงเขาเมาผมไม่ใช่เป็นหมอ

ก็ผมเอาออกมาจากงานก็เพราะว่าเห็นเขาเมา
ก็จะพากลับบ้านในระหว่างนั้นผมก็พาขึ้นบ้าน
เข้าไปในลิฟต์ก็จะมีคนเห็นอีกมีพยานเยอะแยะไปหมด
ผมเอาเข้าห้องเนี่ยถ้าคนตายผมจะเอาเข้าห้องทำไม
ก็ผมคิดว่าเขาไม่ตายแล้วผมจะไปรู้ได้ไง
ผมไม่ใช่หมอนี่ผมก็เห็นเขาเมา
แล้วที่สำคัญตัวผมก็เมาด้วย

คือมันมันจับสังเกตอาการได้ไหมว่า
รู้หรือไม่รู้ว่าน้องผู้หญิงไม่อยู่แล้วเนี่ย
คุณชูวิทย์ว่าจับสังเกตได้ไหมคะจากภาพเนี่ย
คือตรงนี้มันไม่มีใครทราบหรอกครับ
ว่าในใจเขาจะรู้หรือไม่รู้
แต่ตอนนี้ถ้าเขาสู้ก็ต้องสู้ว่าไม่รู้
ไม่รู้ถ้ารู้จะไปทิ้งไว้อย่างนี้ได้ยังไง
ก็เพราะว่าตัวเองไม่รู้ตัวเองก็เมาด้วย
แล้วก็เจอแบบนี้อยู่บ่อย
ทีนี้ธุรกิจหรือว่าวิธีการกระทำแบบนี้
ถามว่าไอ้นี่ทำครั้งแรกหรือเปล่า
ก็ถ้าไปถามคงจะมีถามยามก็ได้
ถามคนที่คอนโดก็ได้ว่าก็เคยมีอย่างนี้แหละ
ก็ทำธุรกิจแบบนี้มันคนเมาทั้งนั้น

พอมาลงมาก็เพราะตกใจก็เลยพาลงมาทิ้งไว้
ถ้าวินยูชนคนธรรมดา
แต่ถ้าผมวิญญูชนผมเล่นไปสองขวด

ผมก็กินเหมือนกันเออต่างคนต่างกินก็เลยมา
คุณชุวิตผู้ชายผู้ชายที่ไม่ต้องผู้ชายก็ได้
หมายถึงคนที่ดื่มบ่อยดื่มบ่อยดื่มจนบอกโอ้โหไปสุดแล้วเนี่ยนะคะ
จะดูออกไหมว่าแค่ไหนเนี่ยเรียกเกินแบบเมาสุดขีด
มันเริ่มผิดปกติต้องส่งโรงพยาบาล แล้วแต่
แล้วแต่คนบางคนกินบ่อย บางคนกินไม่บ่อย
คนมีโรคประจำตัว บางคนไม่มีโรค
ร่างกายแข็งแรงนอนหลับมาทุกคน คนบางคนกินเหล้ามาทั้งอาทิตย์ตลอด
ร่างกายอ่อนแอกินเข้าไปก็ป๊อก
มันต่างกันนะปริมาณของแอลกอฮอล์เนี่ย
ตามกฎหมายเนี่ยแค่ห้าสิบใช่ไหมก็ถือว่าเมาแล้ว

คิดดูแล้วกันแล้วถ้ากินไปแบบนี้
และไม่เคยกินเนี่ยแล้วเกิดร่างกายอ่อนแอนน็อก
แล้วเสียชีวิตไปแล้วเกิดผมเป็นน้ำอุ่น

ต่างคนต่างเมาเลยเนี่ยผมก็ลากขึ้นไป
ว่าจะพาไปพักไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนนะ
เนี่ยออกคงจะสู้ช่องนี้พรุ่งนี้หมายจับเนี่ย
แน่นอนคุณจอมขวัญไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นหรอก

คือถ้าสมมุติต้องสู้คดีจริงแล้ว

คือคงคาดว่าทั้งหนึ่งสู้ว่าเมา
ไม่รู้จริงไม่ได้ตั้งใจซึ่ง
ซึ่งเอาจริงนะคะถ้าแบบเรามองกลางเนี่ย
คือก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะรู้ว่าเป็นศพแล้ว
อุ้มขึ้นไปนอนอยู่ในห้องแล้วอุ้มลงมา
แล้วคือไม่ได้มีความผิดสังเกตระแวดระวังใดทั้งสิ้น
คำถามคือว่าอาการเมาและความไม่รู้ของผู้ชายคนนี้

คำว่ารอดอาจจะแบบคือไม่ใช่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์
คือคนบุคคลจะอ้างว่าเมาแล้วกระทำความผิดเนี่ยไม่ได้

ช่วยไม่ได้ แต่ช่วยให้หลุดไม่ได้ บุคคล ยกเว้นว่า
ไม่รู้ว่าสิ่งที่กินนั้นคือสิ่งของมึนเมา

ก็ผมไม่ได้จับกอกปากนี่
ก็ต่างคนต่างกินก็รู้อยู่ว่ามางานอย่างนี้ก็มาการกินเหล้า แต่ตัว
แต่ตัวของผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นเนี่ยจะจะบอกว่าตัวเองเมาไม่รู้เรื่อง
เลยไม่ได้ส่งโรงพยาบาลไม่รู้เรื่องเลยพาขึ้นไป

แล้วดูจากที่ตัวเขาเนี่ยคนเมาเนี่ยไม่สามารถ
ผมผมมองดูนะคนเมาไม่สามารถอุ้มคนทั้งคนเนี่ยเดินมาจนขนาดนี้
เออเดี๋ยวจะถามสมมุติสมมุตินะคะ
สมมุติว่าถ้าบอกว่าเมาอันนี้ข้อหนึ่งนะคะ

แต่ถ้าบอกเมาแต่ดูแล้วไม่ ได้เมาเออเอออันนี้จะเป็นยังไงคะไม่ได้เมา
คือมันก็ทำให้กระบวนการของศาลพิจารณาลำบากขึ้น

สู้ติดแน่ แพ้ติดนาน เออ
สารภาพดีกว่างานนี้ว่าไม่รู้
ถ้ารู้เนี่ยผมจะพาเข้าบ้านทำไม

รู้แล้วก็ เล่าข้อเท็จจริงให้ ศาล อืม เออ
เพื่อเป็นประโยชน์ในการพิจารณาของศาล จะดีกว่า ใช่ใช่
ใช่ เดี๋ยวนะคะต้องเลือกอันแรกหรือเปล่า
ต้องเลือกอันแรกก่อนหรือเปล่าว่าจะสู้ว่าเมากับไม่เมา

ไม่เกี่ยวคือคือณ ณณวัน นี้เขาเขาจะสู้ในลักษณะที่ เพราะ อะ
หาสาเหตุที่เขากระทำความผิด อ่า
ทำความผิด คือเขาอาจจะบอกว่าเอ่อเขาเมาหนึ่งเขาเมาสอง
ผู้หญิงยินยอมด้วยนะ ซึ่งในส่วนพวกนี้ อา ๆ

ที่สำคัญคือน้องเขาแชทบอกเพื่อนก่อนแล้วว่าอา
เฮ้ยเมา กิน สองสองขวดสองชั่วโมง อ่า อ่า อ่า

คือเจ้าตัวไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว
ถ้าเขาจะไปกับน้ำอุ่นเขาจะบอกเพื่อนให้มารับทำไม

คุณชูวิทย์คะคือตอนนี้เรากำลังแยก
เพราะว่าข่าวมันออกมาว่าผู้ชายก็เมา
ทีนี้มันต้องเลือกระหว่างจะสู้ว่าเมากับไม่เมา

กำลังจะถามว่าถ้าสู้ว่าเมาเนี่ย ก็ก็เดี๋ยวพิสูจน์กัน นะคะ อืม อืม

ไม่เมาแต่ต้องสู้อีกชั้นหนึ่งนะคะว่ารู้กับไม่รู้

ขนาด ขับขี่เขายังต้องให้เป่าเลย อ่า
ว่าเมาหรือไม่เมาจะรู้ไหมว่า
คนนี้เมาหรือไม่เมาก็ผมกินมา
ตอนที่พาออกมาก็พาไปเพราะว่าเจตนาดีจะไปส่ง
แต่ว่าก็เห็นหมดสติก็จะพาเข้าบ้าน
เชื่อผมนะผมคิดว่านะ
ตาคนนี้เนี่ยมันมีส่วนประกอบกันทั้ง

แล้วก็ทั้งอยากด้วยก็กะว่าพาไปนะ
เคยทำอย่างนี้ก็พาขึ้นไป
แต่เอ๊ะชักท่าไม่ดีเว้ย

แล้วพาลงมาด้วยความที่มันจะ
มันพาไปโรงพยาบาลหรือโทรศัพท์หาเพื่อนก็ยังดี
นั่นพาไปวางไว้ที่กลางโซฟา
แต่ไอ้การที่ไม่พา ไปโรงพยาบาลครับ

แล้วหาเพื่อนหาญาติเขามารับเนี่ย

ที่เคยวินิจฉัยเรื่องใกล้เคียงกันเลย
จำเลยเนี่ยพาผู้ตายเนี่ยออกจากร้านอาหาร นะครับไป อืม
เพื่อจำเลยเนี่ยพาผู้เสียหายออกจากร้านไป

แต่ปรากฏว่าไม่ไปส่งเอาไปไว้โรงแรม
ปรากฏว่าผู้ตายตาย
ตายเพราะอะไรตายเพราะในขณะที่อยู่ในรถเนี่ยนะครั
มีเลือดไหลออกจากหัว มี เลือดไหลออกจากหูทั้งสองข้าง อืม อา อา

จะต้องพาไปโรงพยาบาลไม่ใช่พาเข้าโรงแรม อืม
เขามองว่านี่คือคุณ มีเจตนาที่ไม่ดีกับการพาคนคนนี้ออกไป
สารลงโทษนะครับสารลงโทษในข้อหากักขังหน่วงเหนียว

อันนี้รู้ตัวแต่อันนี้ไม่รู้ตัวครับ

ทีนี้เดี๋ยวมีหนึ่งประเด็นนะคะอันนี้ต้องดิฉันย้ำก่อนนะคะคุณผู้ชม
คือที่เราพูดและคาดว่าเป็นผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นเนี่ย
คือเราคาดเดาจากเนื้อหาข่าวทั้งหมดนะคะ

เมื่อมันมีการให้ข้อมูล
แล้วมีภาพประกอบบางส่วนบางส่วนนะคะ
คำถามคือว่าการที่ลาลาเบล ดื่มไม่ดื่มเอง
ถูกบังคับให้ดื่มมีสติไม่มีสติ

สมมุติถ้าไม่มีการกรอกการบังคับนะ
คำถามคือมันมีผลต่อคดีไหม
พฤติการของลาลาเบลเอง

ซึ่งเดี๋ยวพักสักครู่พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ข้อมูลที่เป็นของตัวลาลาเบลมีผลต่อคดี
ที่จะให้ความเป็นธรรมกับลาลาเบลอย่างไรบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในในส่วนของข้อมูลที่เราพูดถึงว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของลาลาเบลเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่ส่งหาเพื่อนนะคะ
ว่ามาถึงกี่โมงแขกเป็นยังไง
งานเป็นยังไงให้มารับด้วยนะคะ
แม้กระทั่งภาพที่ออกมาว่า
ระหว่างที่อยู่ในงานลาลาเบลมีลักษณะแต่ละช่วง

และที่สำคัญคือว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
เจ้าของงานก็มีให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ

น้ำอุ่นกับลาลาเบลเนี่ยดูชอบพอกัน

กลุ่มที่เกี่ยวกับตัวลาลาเบลเท่านั้น

หรือมีผลต่อความเป็นธรรมของเขายังไง
คนที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องลาลาเบลมากที่สุด
ไม่ว่าจะในงานในรถในบ้านในในคอนโดก็ดีเนี่ยนะครับ
ใกล้ชิดที่สุดเนี่ยคุณควรจะเห็นอะไรผิดปกติ

ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ้าวกินกันอยู่ดีๆอ้าวเฮ้

วูบเมาหรือหลับหรือหมดสติ
นะครับอาการชักเกร็งไหม
นะครับเพราะดูแล้วเหมือนน้องเขาอ้าปาก
เขาเห็นแล้วไม่ปกติแต่ก็อย่างที่บอกคือดิฉันก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้มันชัดไหม

แบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เมาสุดอะ

ทีนี้ในเรื่องของที่เป็นเป็นแชทที่ลาลาเบลบอกให้เพื่อนมารับ
หรือว่าแขกในงานเป็นยังไงในงานเป็นยังไง
แม้กระทั่งคำให้สัมภาษณ์ของคนที่อยู่ในบ้านด้วยกัน

คือถามว่ามีมีผลไหมมันก็จะ

อาจจะนำสืบไปในทำนองที่เขายินยอมพร้อมใจที่จะออกไป ก่อน อืม
แต่อย่าอย่าลืมนะครับว่าเขาทำงาน
เขาไม่ได้ถือเนื้อถือตัวที่อยู่ในงาน
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบคุณนะ

ลักษณะเป็นงานคือถ้าน้องเขาแบบตัดสินใจมาทำงานแล้ว

มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ค่ะ
คุณสมบัติของแต่ละคนก็ย่อมไม่เท่ากัน

บางคนอาจจะพูดคุยเก่งไม่ถือตัว
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของผู้ที่ทำงานก็ดี
คุณสมบัติของแขกที่เรียกก็ดี
จะมีการบันทึกไว้
แขกคนนี้ติ๊บดีแขกคนนี้ใจดี
แขกคนนี้เป็นไม่เรื่องมาก
เด็กที่ไปทำงานประเภทนี้ก็เช่นกันนะครับ
จะต้องบอกคุณสมบัติว่ารับได้แค่ไหน
แต่ถามว่าคุณเข้าไปกินเหล้าแล้วเนี่ย
แก้วสองแก้วหรือสามแก้วสี่แก้ว
คุณคิดว่าจะหยุดอยู่ตรงไหน

กินสี่แก้วแล้วพอนะฉันจะไม่กินอีก
ก็ในเมื่องานมันชื่อบอกอยู่แล้วว่า

เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้ที่ผมบอกว่า
มันค่อยพัฒนาไปเรื่อย

ทีนี้ถามว่าในสังคมไทยเนี่ย
การทำงานประเภทนี้เริ่มเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไหม
ผมก็ต้องบอกว่ามากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นแล้วถามว่าอันตรายไหม
คุณจอมขวัญคุณจอมขวัญอยู่ในสังคมอีกสังคมหนึ่ง
มองไม่เห็นว่าสังคมนี้
มันจะต้องต่อสู้ดิ้นลน
โอ้ยค่ารถค่าลาค่าคอนโดค่านู่นค่านี่
ถามว่าเงินสามพันถ้าเกิด
ผมมีคนอื่นเขาทำเดือนหนึ่งสิบห้าวันได้สี่หมื่น
ไม่ถูกเหรอเดือนนึงมีสามสิบวัน
ผมทำรับฉันรับงานแค่สิบห้าวันเนี่ยนะสอง
ชั่วโมงวันละสองชั่วโมงก็ได้สี่หมื่นห้าแล้ว

ถ้าเกิดติ๊บดีเกิดมีแขกคนนี้อีอ๋อหน่อยเอาใจ
ทีนี้ต้องแบ่งกันระหว่างคนที่เขาทำด้วย
ใจจริงๆเป็นพริตตี้จริงๆเพราะตอนนี้ชักมั่วแล้วอะไรก็พริตตี้

งงไปหมดแล้วมีทั้งแท้มีทั้งเก๊มีทั้งไปกินเหล้าด้วยเว้
พิตตี้อะไรพิตตี้นี่แสดงสินค้าไม่ใช่เหรอ

นั่นคนละอย่างกันนะนั่นพิตตี้เขามีสถาบันเขานะ
ไม่จะ มาจะเออแ ต่อย่างเงี้ย อ่า คนละแบบคนละ แบบ
คุณไปกินเหล้าเหล้าคุณเข้าปากแล้วคุณก็มาถามว่าเมา

ภาพหน้าอุจจาดก็คือการลากไปลากมานะ
และยังไม่พูดถึงเรื่องของการที่เป็นตับ
นั่งกินเหล้าทุกวันสามเดือนหกเดือนเนี่ย
คุณคิดว่าคุณเป็นมนุษย์เหล็กไหลเหรอ

ผมก็บอกทนายเจมส์กับคุณจอมขวัญได้เลย
มันต้องสู้ว่ามันไม่รู้ว่าตาย

ใครก็จะพาเข้าบ้านใครก็จะพาขึ้นลงมา
มันต้องสู้ว่ามันไม่รู้
ถ้ามันรู้มันก็ต้องส่งโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นช่องที่มันจะต้องบอกว่า
แต่ถามว่าเจตนามันมันมีเจตนาแน่นอน
ถามว่าเจตนา เอ้า เอาขึ้นห้องไป

ความหมายคือไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าหรือให้ถึงชีวิตหรอก
แต่ว่าเจตนาที่พาผู้หญิงออกจาก บ้านหลังนั้นไปเนี่ย
จากที่เขาคุยกันในแชทกับเพื่อนก็พอจะรู้อะ
แต่ทีนี้คุณชุวิตนิดเดียวค่ะก่อนมาที่ทนายเจมส์
คือ น้องที่เข้าสู่วงการเนี่ยลักษณะแบบนี้
ที่ให้งานจ่ายงานกันแบบนี้เนี่ย
คือสุดเลยเนี่ย คนจ้างงานก็ผิดใช่ไหม คน ตัวกลางก็ผิดคนจ้างคนจ้างงาน

ผมอยากจะหาคนกินเหล้าเป็นเพื่อนนี่ผิดด้วยเหรอนะผมไม่ได้มาเออ

ผมเรียกเขามาชงเหล้าให้ผมคุยกับผมผมเหงาอะ
ผมไม่มีคนเป็นเพื่อนกินเหล้ากินข้าวด้วย

คือแต่มันก็จะเข้ารักษณะเรื่องของข้อหาเรื่องประเวณีอะไร

แต่สังคมไทยเป็นสังคมหลับตาลงข้างนึง
คุณจอมขวัญถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณอาบอบนวดก็มีคุณก็ไม่ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่หรือว่าเขาทำอะไรกันในนั้น

มันไม่สามารถจะไปตัดสินอะไรได้
วิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ใช้กันมาก
ถามว่าต่อไปเนี่ยจะป้องกันกันยังไง

เป็นวิธีป้องกันไม่ให้เกิดอย่างนี้ขึ้นยังไง
คุณคิดดูแล้วกันสังคมไทยมันไม่ธรรมดาจริง
คือเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะจัดระบบอะไรกันยังไงธุรกิจนะคะ
แต่เอาปิดท้ายทนายเจมส์ในฐานะที่แบบรู้กฎหมายแล้วก็ตามข่าวนี้
นายเจมส์คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่ต้องรู้ให้ได้อะ
เพื่อกำหนดทิศทางของคดีคือเรื่องอะไรคะ?

เวลาใช่ไหมสาเหตุยังไม่สำคัญเท่าแล้วใช่ไหมตอนนี้
ครับสาเหตุเนี่ยรู้แล้วไงว่าคือมาจากแอลกอฮอล์แน่
แต่เมื่อวานตำรวจบอกว่าอาจจะมีบวก

ใช้วิธีการขั้นสูงในการพิสูจน์ทราบ
แต่เวลาตายเนี่ยแทบจะบอกเกือบทุกอย่าง
ใช่เพราะว่ามันจะแจ้งข้อกล่าวหาได้แบบ

ตั้งแต่อยู่บ้าน พาขึ้นมาในรถ
จากรถไปที่คอนโดนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะบอกได้หมด อืม
เราเราน่าจะรู้ไม่เกินคืนนี้แล้วหรือไม่ก็เช้าพรุ่งนี้ถูกไหมคะครับ

มันต้อง คำนวณกัน ครับกับหลายๆอย่างทำ คดีกันมา
อย่างเช่นนาฬิกาที่น้องเขาใส่อย่างนี้ครับ
ก็ไปหยุดณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ นะครับ ค่ะ
ซึ่งความเห็นของแพทย์ก็แกว่งๆอยู่เวลา
มีช่วงคาบเกี่ยวคาบเกี่ยว คาบเกี่ยวกันระหว่าง สิบห้า ถึง สิบเก้า
นะครับก็นาฬิกาก็หยุดตรงนั้นแต่ปัญหาก็คือ
มีสถาบันไหนรับรองว่าไอ้นาฬิกาตัวเนี้ย

ค่ะ คุณผู้ชมคะ
วันนี้ที่ทั้งสองท่านมาเนี่ยมันมีหลายมุมมองที่สำคัญมากนะคะ
แล้วมันมีช่วงรอยต่อที่เราจะเห็นว่าตกลงใครกันแน่
ที่จะถูกออกหมายจับเป็นคนแรกและคนเดียวหรือเปล่า

จริงข่าวนี้ข้อมูลเยอะมากนะคะ
ที่คนพยายามช่วยกันแก้แล้วก็รวบรวม
แต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องรอตำรวจอย่างเป็นทางการ
ไม่กี่ชั่วโมงน่าจะทราบแล้วความคืบหน้าของคดีคืออะไร

เราก็ยังเกาะติดให้สำหรับคดีนี้นะคะเบื้องต้นขอบคุณสองท่านวันนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ก็จะมีรายละเอียดเช่นเดียวกันสำหรับข่าวนี้นะคะสวัสดีค่ะ